มาดูเหตุวุ่นกดเงินโอละเวง
จำได้ไหมฮะเหตุการณ์ที่บุรีรำมันมีสองเหตุการณ์นะ
คุณป้าคนหนึ่งที่ไปฟอกไตที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไหว้วานให้พนักงานเวรเปรย์ไปกดเงินให้

อันนั้นสรุปออกมาว่าเป็นความผิดพลาดของธนาคาร
แต่มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลนางกรอง
ว่ามีผู้ป่วยไปฟอกไตเหมือนกัน
แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงแต่ปรากฏว่าเห็นเตียงข้าง
แล้วก็มีญาติคนไข้เตียงข้างเขามาเรียกว่ามาเฝ้าไข้เป็นประจำ
ก็เลยคุยกันซี้กันสนิทกัน
ก็เลยไหว้วานให้ญาติของเตียงข้าง
กรณีนี้ไม่ได้ให้กดเงินนะคุณผู้ชม
ให้แค่ไปเช็คยอดเงินเฉยอยากรู้
อยากรู้เพราะว่ามันมีข้อความตอบกลับของโครงการเราไม่ทิ้งกันมาแล้ว

ทีนี้ก็เลยอยากรู้นะครับเพราะตัวเองป่วยติดเตียงลงไปกดไม่ได้
แล้วเงินมันก็หายไป สามพัน บาท กลายเป็นเหตุวุ่นๆอนละเวงนะครับ
เรื่องนี้นะครับก็ต้องมีการตรวจสอบว่าสรุปแล้ว
ญาติผู้ป่วยเตียงข้างเอาบัตรไปเช็ค

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล
ก็จะเห็นนะครับว่าผู้ชายคนที่สวมเสื้อสีชมพู
เดินเข้าออกอาคารของโรงพยาบาลนางรองจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็เดินอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาล
ในวันเดียวกันกับเงินในบัญชีของผู้เสียหาย
ถูกถอดถอนออกไป สามพัน บาท

เพราะว่าน้องสาวของนายนบรงศักดิ์คล้ายกระแสอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เอาเรื่องมาเปิดเผยบอกว่าพี่ชายของเธอ
นอนรักษาตัวด้วยโรคไตอยู่ที่โรงพยาบาลนางรอง
จากนั้นก็เริ่มสนิทสนมกับผู้ป่วยเตียงข้าง

แล้วก็คุณลุงก็มีลูกเขย
และลูกเขยก็มาเยี่ยมคุณลุงเป็นประจำ
ทีนี้นะครับด้วยความสนิทกัน
ก็เลยไหว้วานให้ลูกเขยของคุณลุงเตียงข้าง

ว่าคุณนบรงศักดิ์คล้ายกระแส
ที่เป็นผู้ป่วยที่นอนรักษาโรคไตอยู่ที่โรงพยาบาลท่านนี้เนี่ย

แจ้งความว่าจะเอาผิดกับญาติของคนไข้เตียงข้าง
ที่ไหว้วานให้ไปเช็คยอดเงินนะครับ
แล้วก็ต่อมาตำรวจได้ออกหมายเรียกชายต้องสงสัย
ก็คือนายสมปองชาวตำบลชุมแสงอำเภอนางรองมาสอบปากคำ
นายสมปองก็ยอมรับว่าตัวเขาเองเป็นญาติของผู้ป่วยเตียงข้างจริง
ไปเช็คยอดเงินจริงว่ายอดเงิน ห้าพัน บาทมันเข้ามาหรือเปล่า
ตัวเขาเองนะก็เอาไปเช็ค
แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กดเงิน สามพัน บาท
ออกไปจากบัญชีของนายนรงศักดิ์คล้ายกระแสแต่อย่างใดเขาบอกแบบนี้
ในตอนต้นนะเขาปฏิเสธไว้แบบนี้
แต่ว่าเพื่อให้เป็นการยุติปัญหาซะ
ผมจะเอาเงิน สามพัน บาทเดี๋ยวหามาจากที่อื่น

คือผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินผมยืนยันว่าผมไม่ได้เอาไป

จบเรื่องซะเดี๋ยวผมเอาเงินคืนให้ก็ได้
เดี๋ยวผมไปหาเงินคืนให้ สามพัน บาทถ้าอยากได้นะ
ผมยืนยันว่าตอนนั้นเงินในบัญชีธนาคารออมสินของนายนโรงศักดิ
มันมีแค่ สองพันสี่สิบหก บาท ผมยืนยันแบบนี้ และตัวภรรยาของนายสมปองนะ ก็บอกว่าสามีเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น ทราบเรื่องแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจกันเลย อยากจะสู้คดี แต่ก็เสียเปรียบเพราะทางเราเนี่ย
บัตรเขาไปจริงแต่ไม่ได้เอาเงินไปนี่คือคำปฏิเสธเมื่อวานนี้
ท้ายที่สุดล่าสุดของล่าสุด
ตำรวจสพนางรองสอบปากคำเข้ม
นายสมปองที่ตอนแรกปฏิเสธว่าไม่ได้กดเงินออกไป
แค่มาเช็คเงินตามที่ผู้เสียหายฝากให้เช็คเงินเท่านั้น

และผมพร้อมจะให้ สามพัน บาทหามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
สุดท้ายยอมรับสาภาพคุณ
ซึ่งตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลนางรอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนตามที่นายนรงศักดิ์ไหว้วานจริง
แล้วผมเห็นว่ามีเงินในบัญชี ห้าพัน บาท

แต่จู่ความอยากมีอยากได้
มันบังเกิดขึ้นในใจของผม

กดเงินของนายนรงศักดิ์ไป สามพัน บาท
กดไปจริงครับผมยอมรับแล้วตอนนี้

แล้วผมพร้อมจะนำเงินไปคืนให้กับผู้เสียหายคือนายนบรงศักดิ์จริงๆ

บอกว่าเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลย

มีงานมีการเป็นอาชีพขับรถเทลเลอร์ส่งสินค้า
แล้วก็บอกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน
แต่ในวินาทีนั้นอยู่มันเกิดความอยากได้ขึ้นมา
ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของทางธนาคาร

ว่าเงินมันถูกกดออกไปจริง สามพัน บาท
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งสองข้อหาแล้วครับ
คือลักทรัพย์แล้วก็ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่น

ดเงินออกไปจริงนะฮะเอาของเขาไปจริง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปหานายนรงศักดิ์
ซึ่งเป็นผู้ป่วยไตอยู่ที่โรงพยาบาลนี้นะฮะ
ก็รออย่างใจจดใจจ่อว่านายสมปองจะสารภาพหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอได้รับทราบข่าวว่านายสมปองสารภาพ
ตัวคุณนรงศักดิ์ก็ดีใจนะครับ
ดีใจเพราะว่าจะได้เงินเอามาใช้จ่าย

ให้อภัยนะไม่ติดใจเอาความไม่เอาเรื่องอะไร
เพราะว่าเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ
แต่ส่วนเรื่องคดีเนี่ยถ้ามัน
ก็ต้องแล้วแต่ตำรวจนะนะว่าตำรวจจะเอายังไงต่อไป
แต่ว่าในจิตใจเขาเขาบอกว่าไม่ติดใจเอาความเลย

ก็อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับประชาชนทุกคนเลยนะครับ
การจะไหว้วานใครก็ตามต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ที่สุดนะฮะ
แล้วก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวจะจนใจเอง
ใช่นี่ไงเวลาที่คุณสืบสกุลอ่านข่าว

ตอนแรกกับตอนหลังที่มาสารภาพก็ไม่เหมือนกันนะคะ
คือตอนแรกเมื่อเช้ายังฟังข่าวอ้าวใจบุญนี่นะ
ใช่อยากให้จบเรื่องไปเอายอมจ่ายสามพันเอง
สุดท้ายคือข่าวอัปเดตล่าสุดที่ทีมข่าวของเราไปตามมานะ